ดีกว่านะคะต้องบอกว่าสดร้อนเลยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนักแสดงหนุ่มน้องก้าวจิรายุค่ะ
เขาเดินทางมารายงานตัวที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินนั่นเอง

นี่คือบรรยากาศล่าสุดสดร้อนเลยนะคะ
ที่สาราการเปลี่ยนค่ะวัดอยู่ดี

ก็คือน้องก้าวเนี่ยรายงานตัวเพื่อขอคัดเลือกทหารกองเกินค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวขอผ่อนผันมาตลอดนะคะ

โดยเจ้าตัวเนี่ยคือตอนแรกตั้งใจมาสมัครเลยคุณผู้ชม

เนื่องจากตรวจพบว่าสุขภาพเนี่ยคือไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบค่ะ
พบว่านะคะคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกตินะคะ

สรุปเลยคือก็จัดอยู่ในจำพวกที่สี่นะคะ
มีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร
สรุปเลยนะคะก็คือว่ารอดทหารนั่นเองคุณผู้ชม
แต่ว่าข่าวนี้ที่ไม่รอดสายตาเราคือนั่นก็คือ
นี่คุณผู้ชมให้ดูเลยนะคะหมายเลขลำดับที่ข้อมือของหนุ่มก้าวนั่นเองนะคะ
เลขสวยมากนะคะนักเสี่ยงโชคทั้งหลายแถวนั้นฮือเลยค่ะ
ถ่ายกันใหญ่เลยค่ะแคปค่ะหนึ่งสามเจ็ดคุณผู้ชม
ไม่รอดค่ะแล้วก็ซูมมานะคะแววว่าเลขข้อมือของหนุ่มก้าวนะคะ
โอ้โหมอบโชคให้นักเสียงโชคมาทุกปี
จำได้ไหมปีที่แล้วเราเคยนำเสนอข่าวไปปรากฏว่าก้าวบอกว่าโหถูกสองตัวสามตัวเลยอะ
บอกคร่าวนะดิฉันหาแล้วหลังจากที่ทีมงานส่งมา
หมดแล้ว อุ้ยแรง แต่ว่าน้องพรที่ไปทำข่าวอะอยากให้ดูอยากแฉมากเลย
พี่ออนไงพี่ออนไงผู้สื่อข่าวเราซื้อลอตเตอรี่แล้วเรียบ
เรียบร้อยที่วัดอเงินนั่นแหละคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งหลังจากยื่นเอกสารเสร็จสิ้นนะคะหนุ่มก้าวก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยทำขั้นตอนทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะคะก็คือไม่ได้ดีใจหรือว่าเสียใจที่ไม่ได้รับราชการทหารค่ะ
หากวันนี้ตรวจร่างกายผ่านก็ยินดีทำตามหน้าที่ค่ะ
หลังจากนี้นะคะก็บอกว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าเป็นโรคที่ไม่ใช่โรคทานยาแล้วจะหายนั่นเองค่ะ

พักผ่อนไม่เพียงพอไม่ออกกำลังกายจนหนักจนเกินไปด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพล่าสุดที่ได้ดูกันนะคะ
ช่วงนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของการคัดเลือกทหารเนอะ
ใช่ค่ะไม่ได้รับใช้ชาติก็รับใช้แฟนแล้วกันนะคะ
เพราะว่าละครละครซีรีส์น้องก็มีเยอะนะคะ
ดูกันเป็นความสุขไปแล้วกันแต่ว่า๑๓๗ดิฉันหาไม่ได้เลยว่า